ไปดูข่าวนี้เหมือนกันค่ะเป็นอุทาหรณ์อีกข่าวหนึ่งเลย
คุณนึกถึงภาพการทำเสาไฟฟ้าชั่วคราวมันไม่ได้มาเป็นเสามันมาเป็นต้นไม้
เป็นต้นยูคาลิปตัสเขาเอามาทำเป็นชั่วคราวให้คนงานได้ใช้
ปรากฏนี่ค่ะ คุณล้มแบบนี้ มันไม่เป็นไรหรอกเพราะมันกลางถนนถ้าไม่มีคนมาครับ อ่าฮะ

มอเตอร์ไซค์บอกโอ้โหผ่านมาตรงนี้พอดีเลยตอนมันล้มเนี่ย
พอดิบพอดีข่าวเคราะห์จริงๆของสองคนนี้ค่ะนี่คือเสาไฟฟ้าชั่วคราวที่ทำจากต้นยูคาลิปตัส
ความสูงเนี่ยห้าเมตรนะคุณ ติดตั้งเอาไว้อยู่ตรงนั้นนะคะ บริเวณหน้าวัดตโนดเตี้ยค่ะ อยู่ที่ตำบลบ้านช้างอำเภออุทัยที่พระนครศรีอยุธยานี่คือ
และยังมีผู้หญิงอีกหนึ่งท่านด้วยนะคะ
กู้ภัยไปถึงก็ไปเร่งช่วยเหลือแล้วค่ะ
นายสมชายแก้วน้ำเงินอายุห้าสิบห้าปี
แล้วก็มีนางสาวจุรายรัฐประสบสมอายุสามสิบ
แปด ปี ผู้หญิงก่อนคนนี้โอ้โหรอยถลอกเต็มตัวเลยคุณ
เต็มตัวแล้วค่ะเพราะว่าโดนไอ้เสาเนี่ยพาดลงมานะคะ
ล้มพาดถนนแล้วก็สายไฟรัดคอด้วย ตรงลำคอเธอเนี่ยก็โอ้โหมีรอยฟกช้ำบาดแผลแตกด้วยอีก
ผู้ชายเนี่ยปากคุณต้องพันผ้าปิดปากไว้เลยค่ะ ใช่เพราะปากเนี่ยถลอกเลยโดนไอ้เสาเนี่ยแหละค่ะ เป็นแผล
มันพาดลงมาก็เร่งนำตัวนะคะ

แล้วยังมีอย่างที่บอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ทั้งคู่
ถ้าเกิดว่าคนขี่เจ็บแบบนี้มอเตอร์ไซค์ก็พังเสียหายนะคะ
นายสมชายเล่าแบบนี้โอ้โหผมจะไปรู้ได้ยังไง
มันข่าวซวยของผมขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำงานจังหวะนั้น
ก็มีมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงอีกคนที่เจ็บนั่นแหละ
ขี่สวนทางมาจู่จังหวะพอดีพอดี
เขาโชว์รอยแผลให้ดูเห็นไหมแล้วดูปากเขาสิ
มันพาดลงมาแล้วเสาไฟสายไฟฟ้าห้อยเป็นท้องช้าง

โอ้ทั้งผมและผู้หญิงอีกคนกระเด็นคนละทิศคนละทาง
เขาบอกดีนะที่ผมก็ไม่ได้ขี่กันมาเร็วนะ

โอ้ถ้าขี่มาเร็วนะไอ้สายไฟที่มันคล้องคอ

คุณอันนี้เป็นอุทาหรณ์ฟังเสียงคนเจ็บหน่อย

โดนสองคันสองคนเหรอครับ

ไม่รู้ยังไงมันหล่นลงมาตอนไหนก็ไม่รู้
เพราะรถอีกคันมันขี่สวนไฟมาให้

ผมก็รู้สึกตรงนี้ดึงวึดเลย

จังหวะเรามาพอดีแล้วมันล้มแล้วมั้ง
ล้มแล้วก็ดึงตรงคอเนี่ยเนี่ย ตัวตัวสายไฟหรือตัวเสาที่ที่มันรัดคอฟาดคอเหรอ ไอ้สายไฟดึงสายไฟมันดึงคอ คอใช่ไหม โอ้

เขาทำกันแบบนี้หรือเปล่า มีถ้าชั่วคราวนะ
ตามสายงานก่อสร้างมักจะปักไว้แบบนี้แหละฮะ

คุณสมบัติค่ะออกมาบอกแบบนี้

เพราะอะไรโอ้มันมีไม้ค้ำอันเดียวอะคุณ

ใช่สูงสิคุณก็อันนี้เขาบอกว่าความสูงห้าเมตรนะคะ

คือท่านผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้อะมันมีไม้ค้ำอันเดียวมันไม่แข็งแรง
แล้วอาจจะเกิดจากความมักง่ายของผู้รับเหมาท่านพูดแบบนี้เลยนะ
เพราะไปขุดถนนวางท่อปลาปลาแล้วขุดไปโดนไอ้โคนเสาไฟฟ้าด้วย
โคนเสาพอมันลอยมันไม่มีดินไม่มีอะไรยึด
พอลมมาแรงก็โค้นลงมาง่ายแบบนี้
คนก็ได้รับความเดือดร้อนดีนะไม่มีถึงขั้นเสียชีวิตหรือเป็นอะไรมากกว่านี้
เดี๋ยวจะประสานผู้รับเหมาและคนเกี่ยวข้องมารับผิดชอบแก้ไขด้วยค่ะ